ผมได้ฟังการอภิปรายนะครับของหลายหลายท่าน
ก็เท่าที่ฟังนะครับประชาชนทางบ้านรับทราบดีว่า
ใครพูดอย่างไรนะครับผมเชื่อว่าท่านต้องรับ
ผิดชอบคำพูดของตัวท่านเอง แม้ทั้งบางท่านเองนะครับ
พูดไปในเนื้อหาสาระที่ไม่ใช่อยู่ในฉบับที่เจ็ด
ฉบับที่ภาคประชาชนร่างขึ้นมา
นั่นหมายถึงว่าเอาความเท็จมาพูดในสภา
ถ่ายทอดกันไปทั่วประเทศ ทำให้ประชาชนที่ไม่มีโอกาสได้อ่านร่างนี้
เข้าใจผิดว่าร่างนี้มันโหดร้ายมันทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ท่านประธานที่เคารพครับเราควร พูดความจริงในสภาครับ
เพื่อให้ทุกคนได้ตัดสินใจว่าเราจะทำประเทศเรา
ออกแบบประเทศเราอย่างไร เราต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้
เรามีปัญหาจริงครับ มีปัญหากับรัฐธรรมนูญฉบับ สองพัน
ทุกคน เชื่อว่าต้องมีการปฏิรูปหรือการ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ทุกคนเห็นพ้องต้องกันครับ ว่ารัฐมนต์ฉบับนี้มันมีปัญหา
ต้องมีการแก้ และร่างของภาคประชาชนที่ลงชื่อกันมา
เก้าหมื่นแปดพันสี่สิบเอ็ด คนเนี่ยนะครับที่ตรวจชื่อผ่านสภาตรวจชื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ตรวจชื่ออย่างถูกต้องครับ ไม่ต้องมากล่าวหาว่า
คนที่ลงชื่อไม่ถูกต้อง สภาตรวจเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นร่างที่ประชาชนช่วยกันทำขึ้นมา
เนื่องจากว่าเห็นว่าชาติบ้านเมืองนั้นมันมีปัญหา
ปัญหามาจากรัฐธรรมนูญเอง ซึ่งพูดสั้นๆคือการสืบทอดอำนาจนั่นเอง
เราต้องยอมรับว่ามันเป็นความจริงครับ
รัฐบาลชุดนี้ การเลือกนายกรัฐมนตรี
ก็เขียนไว้ในร่างที่เจ็ดนี้
เขาต้องการที่จะมีการเลือกนายกรรมตรีใหม่
โดยนายกรัฐมนตรีจะต้องมาจาก เสียงของพี่น้องประชาชน
เป็นหลักสากล ทั่วโลกนะครับที่เขาเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการเลือก
ไม่ใช่ว่าประชาชนเลือกอีกคนนึง
แล้วสุดท้ายได้อีกคนหนึ่งมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านต้องยอมรับว่าที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นจริงครับ
เราให้สอสอเลือกนายกรัฐมนตรี
แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับให้รัฐสภาเลือก
โดยมีสวเข้ามาร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย
แล้วถามว่าสวมาจากไหน
สวก็มาจากการเลือกของคอสช.
คอสชคือใครครับ ใครเป็นประธานคอสชครับ
ก็คือท่านประยุทธ์จันโอชาเป็นประธานคอสช.
สชเลือกสวมา สวก็มาเลือกท่านประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอีก
นี่คือปัญหาที่ประชาชนเห็นว่ามันไม่มีความถูกต้อง
เขาต้องการที่จะแก้ก็เลยเขียนมาในฉบับที่เจ็ดนี้
ถามว่าประชาชนอยากแก้ไหมครับ
ผมเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศอยากแก้
ยกเว้นว่าบางคนบางกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากรัฐมนต์ฉบับนี้

เท่าที่การบริหารมาการใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มา หนึ่งปีเศษๆนั้น
ทราบดีว่าประชาชนเป็นยังไงครับ

ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจมากขึ้นมากขึ้น
ฉะนั้นกลุ่มคนที่ได้รับประโยชน์จากรัฐมนูลฉบับนี้มีไม่กี่กลุ่ม
ฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะพยายามจะรักษาอำนาจของตัวเองไว้
อีกประการหนึ่งครับการเขียนรัฐมนูลฉบับนี้เนี่ย
มันเป็นการสืบทอดตัวแทนของคอสช.
พวกเราจะพูดว่าพวกเราเป็นตัวแทนของประชาชน
เป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้
สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย
ท่านอย่าลืมนะครับ ท่านอย่าเป็นผู้แทนของคอสช.
เพราะรัฐมนูลฉบับนี้เขียนไว้แล้ว
แต่เมื่อท่านปฏิบัติแล้วท่านไม่เป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย
ประชาชนมีสิทธิ์ครับ ที่จะล่ารายชื่อกันห้าหมื่นรายชื่อ
แก้ไขรัฐมนูล เขาคิดว่าข้อนี้มันไม่เป็นธรรม
ก็จึงต้องมีการแก้ว่าที่มาของสว
ก็ควรจะมีมาจากการเลือกตั้ง ไม่ใช่มาจากการแต่งตั้ง
ของคนใดคนหนึ่งของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพื่อมาสืบทอดอำนาจ
นี่คือข้อหนึ่งที่เขียนไว้ในฉบับที่เจ็ดนี้
ที่เราจะมีการพิจารณากันในบ่ายนี้ครับ
อีกประการหนึ่งครับเรื่องการปฏิรูปประเทศ
ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ในเรื่องนี้ครับ
คนรุ่นใหม่หรือคนที่มีความคิดก้าวหน้าเนี่ย
เขาก็มีความกังวลว่าคุณมาลอกสเปค
ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยถามว่า
คุณมีความรู้ความสามารถรู้ล่วงหน้าเหรอครับ
ว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนอย่างไร แล้วคุณมาตีกรอบ
กฎิกาต่างอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติ และมีการปฏิรูปประเทศ
ตามยุทธศาสตร์ชาติที่ทำกันขึ้นมาเนี่ย
โดยให้สว มากำกับ
ศาสตร์ชาติต่างที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่
สวมาจากไหนครับก็มาจากคอสช ความหมายคือ
ก็มากำกับรัฐบาลนั่นแหละครับพูดชัดๆอย่างนี้
เพราะมันเขียนในนี้จริงครับ ลองอ่านสิครับว่าจริงไม่จริง
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน
ไม่ฉะนั้นกฎิกาความไม่เป็นธรรมเนี่ยนะครับ

ถามว่าประเทศไทยมันจะไปอย่างไรล่ะครับ

กฎหมายรัฐธรรมนูลจะต้องไม่ตายครับ

เพราะโลกมันเปลี่ยนไปทุกวันทุกวันทุกวัน
ฉะนั้นกฎหมายย่อมมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
เปลี่ยนแปลงตามตามอะไรครับตามการเปลี่ยนแปลงของโลก
สมัยนี้นะครับเป็นสมัยใหม่แล้วครับท่านประธานครับ
เรามองที่ครับประเทศอื่นที่เขาเป็นประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย
เป็นประเทศประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ ประชาธิปไตยดูแล้วมันง่ายนะครับท่านประธาน
มันไม่ใช่ยากอะไรเลยครับ ประชาธิปไตยเป็นเรื่องของความเป็นกลาง
ความเป็นธรรมครับ อะไรก็ตามที่ทำไม่เป็นกลางไม่เป็นธรรมเนี่ย
ประโยชน์อยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือคนกลุ่มน้อยเนี่ยนะครับ
เขาเรียกว่าเผด็จการ ฉะนั้นเราต้องมาช่วยกันดูครับ
ขอความกรุณาครับ ท่านสวท่านสสทุกคน พวกเราล้วนแล้วแต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
เราอยากให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านคิดออกครับ
ว่าควรจะทำอย่างไร เราต้องวางผลประโยชน์ของเราไว้ตรงกลางๆครับ
เอาผลประโยชน์ของชาติขึ้นมาเป็นหลัก ช่วยกันคิดช่วยกันทำ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ของคนไทยที่เราเคารพนับถือศรัทธาเนี่ย
ต้องอยู่คู่กับประเทศไทย แต่เราจะทำอย่างไรครับ
ให้กฎิกาเหล่านี้เป็นกฎิกาที่ทุกคนยอมรับได้ ประชาชนยอมรับได้
ทุกคนรู้สึกว่ามันมีความเป็นธรรม ทุกคนจะได้ทำมาหากินกัน
ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด อีกอย่างหนึ่งครับ
การตรวจสอบถ่วงดุลการทำงานของรัฐบาลเนี่ย อย่าลืมว่าการตรวจสอบถ่วงดุลขององค์กรต่างๆ
ที่ทำขึ้นมาโดยคอสชเนี่ยนะครับ แล้วมาตรวจสอบรัฐบาลของคอสชเองเนี่ย
ถามว่าการตรวจสอบถวงดุลนั้นจะมีประสิทธิภาพหรือไม่
มันอยู่ตรงนี้ครับอยู่ในฉบับนี้เขาจึงมีการแก้ไงครับ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับว่าห้าปีหกปีมาเนี่ย
มีการทุจริตคอรัปชั่นเยอะแยะมากมายครับ แต่ถามว่าจับใครได้บ้าง
จับใครได้บ้างครับ จับไม่ได้เลยครับ
ทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามีการคอรัปชั่น เพราะอะไรครับ
เพราะองค์กรที่ตรวจสอบรัฐบาล เป็นองค์กรที่คสชตั้งขึ้นมาไงครับ
คอสชมาเลือกนายกนายกเป็นนายกต่อ แล้วตั้งองค์กรขึ้นมาตรวจสอบ
ถามว่ามันจะตรวจสอบกันได้อย่างไร นี่คือประเด็นหนึ่งที่เป็นความกังวลของพี่น้องประชาชน
เราต้องการให้งบประมาณต่างๆของประชาชนเนี่ยนะครับนำมาใช้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด
เท่าที่รัฐมนูลเขียนไว้ ตรวจสอบที่มาของเงินได้ตรวจสอบการใช้จ่ายของเงินได้
ตรวจสอบผลิตภาพต่างของเงินได้ แต่อันนี้ไม่สามารถตรวจสอบได้เลยครับ
เพราะอะไรครับ เพราะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนไว้ ให้อำนาจการสืบทอดคสชอยู่ในฉบับนี้ชัดเจน
สิ่งที่ภาคประชาชนนะครับ ที่กล้าเสนอ ที่กล้าจะตัดสิบประเด็นนี้ออกไปเนี่ย
ผมเชื่อว่ามีความกล้าหาญ เราในฐานะที่เป็นผู้บริหารเป็นนิติบัญญัติ
เราควรจะรับฟังครับสิ่งใดดีเราก็ทำสิ่งใดไม่ดีเราก็แก้ไขปรับปรุงได้
แต่ไม่ใช่มาพูดตั้งแต่ตอนแรกว่าไม่รับไม่รับไม่รับ
โดยที่ท่านอ่านแต่ท่านก็ไปตีความอย่างอื่นว่ามันไม่ดีอย่างไร
ผมจึงไม่อยากให้บิดเบือนเพราะทุกวันนี้ครับประเทศไทยเนี่ยนะครับ
เรามีการบิดเบือนข้อเท็จจริง จึงทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาสู้กันเอง
เพราะความเชื่อในอีกฝ่ายหนึ่ง คนอีกฝ่ายหนึ่งเชื่ออีกฝ่ายหนึ่งครับ
สุดท้ายประชาชนทะเลาะกัน เพราะอะไรครับ เพราะรักคนละข้าง
เราจะทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนเข้าใจไปในทางเดียวกัน
เอาเรื่องที่มีความถูกต้องเที่ยงธรรมเนี่ยมาพูด และช่วยกันแก้ไขครับ
ให้ประชาชนปลองดองกันเถอะครับ ไม่เช่นนั้นประเทศไทยเราเดินมาได้หรอครับ
พวกเราผมเชื่อว่าอยู่ไม่เกินร้อยปี แต่รุ่นหลังเรานะครับ
เราจะฝากข้อดีความดีไว้ให้รุ่นหลังเราหรือจะให้เขามาด่าเรามาสาปแช่งเรา
ว่าคนรุ่นเราเนี่ยทำเรื่องที่ไม่ดีไว้ ฉะนั้นช่วยกันนะครับ วันนี้เป็นวันดีที่สุด
ที่ร่างของพี่น้องประชาชนได้เข้าสภาเนี่ย ผมไม่ค่อยจะเห็นครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่มีร่างที่สำคัญคือการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ผมพูดว่าการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลนะครับไม่ใช่แก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
เพราะในตรงนี้ไม่ได้บอกว่าจะแก้หมวดหนึ่งหมวดสอง ขอพูดชัดๆนะครับว่า
ไม่มีเขียนว่าจะแก้หมวดหนึ่งหมวดสองเพื่อให้ประชาชนทางบ้านรับทราบว่าไม่มีจริงๆครับ
บางคนไปบอกว่าจะไปแตะหมวดหนึ่งหมวดสองผมอ่านหลายครั้งแล้วครับไม่มีครับ
สิ่งที่ภาคประชาชนต้องการแก้คืออำนาจซ่อนรูปของคอสช.
ที่อยู่ในรัฐมนต์ฉบับนี้ เขาต้องการแก้ทั้งหมด
นี่คือความถูกต้องชอบทำแล้ว เพราะเราบอกแล้วว่า
คอสชไม่มีแล้วใช่ไหมครับ ประเทศเราเป็นประชาธิปไตยแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจ แต่ถ้าเรามาดูในเนื้อใน
ของของรัฐธรรมนูญฉบับปีหกศูนย์เนี่ย มันมีอำนาจคอสชแฝงไว้จริงๆครับ
ท่านประธานครับ แฝงไว้ทุกสัดส่วนเลยครับ
โดยเฉพาะการปฏิรูปประเทศเนี่ยนะครับ ไม่ว่ากฎหมายใดที่เสนอเข้ามาโดยภาคประชาชนเนี่ย
ถ้าตีความเป็นกฎหมายปฏิรูปประเทศ ต้องมีการพิจารณาในรัฐสภานะครับ
โดยมีสสสวมานั่งพิจารณาร่วมร่วมกัน ท่านดูสิครับ
สสมาจากการเลือกตั้ง สวมาจากการแต่งตั้งของคสชเนี่ย
ถามว่ากฎหมายของภาคประชาชน มันก็ผ่านยากสิครับท่านประธานครับ
ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่ารัฐมนต์ฉบับนี้มีปัญหาจริง
ฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูช่วยกันแก้ไขสิ่งไหนดีเราแก้ครับ
สิ่งไหนไม่ดีเราก็ไม่ต้องแก้เราต้องแก้ในสิ่งที่ดีดี
เพื่อให้มันดียิ่งขึ้นครับขอให้สภาผู้แทนรัศดรเป็นความหวัง
ของพี่น้องประชาชนเพื่ออะไรครับเพื่อลดความขัดแย้ง
เพื่อเป็นช่องทางนะครับไปสู่ความสำเร็จด้วยกัน
ผมไม่อยากให้ประเทศไทยมาสู่ทางตันครับท่านประธานครับ
ตอนนี้นะครับก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ
โดยฝ่ายหนึ่งนะครับเจ้าที่กันครับไม่เข้าใกล้สภา
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งมีรถรับส่งอย่างดีครับ วันนี้เช่นกันครับ
ผมมาเมื่อเช้าเนี่ย รถเมคันสวยๆครับสองชั้น
ขนคนเข้ามาครับ ผมก็พยายามดูว่าคนที่มามาจากไหน
มามาจากต่างจังหวัด มีทะเบียนรถเรียบร้อยครับ
ใส่เสื้อสีเหลืองมากันทั้งหมด มากันเยอะแยะมายทำให้รถติดครับ
ข้างนอกเนี่ยนี่คือการปฏิบัติที่ไม่มีมาตรฐาน
ผมไม่อยากจะบอกว่าสองมาตรฐานครับ เป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่มีมาตรฐาน
ฉะนั้นมันต้องมีมาตรฐานเดียวกันต้องปฏิบัติเท่ากันครับ
เพราะประชาชนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันฉะนั้นผมจึงอยากให้สภาเราเอง
หรือเจ้าที่ตำรวจนะครับทำหน้าที่อย่างโปร่งใสตรงไปตรงมาครับ
ให้เกียรติพี่น้องประชาชนเท่าเทียมกันครับ เพื่อลดความขัดแย้ง
ผมเชื่อว่าถ้าสภาเราพิจารณาโดยใช้เหตุใช้ผลนะครับใช้หลักข้อกฎหมาย
หรืออ่านข้อความแล้วพูดกันตรงไปตรงมาเนี่ย
ผมเชื่อว่าไปได้ครับประเทศไทย ผมอยากเห็นแสงสว่างนะครับ
อยากให้ประเทศไทยพัฒนาไปเหมือนนานาอายประเทศ
ไม่อยากให้มาทะเลาะกันครับมันหลายสิบปีแล้วครับท่านประธานครับ
เหนื่อยครับท่านประธานฉะนั้นถ้าทุกคนหวังดีกับชาติบ้านเมือง
อย่าเอาประโยชน์ส่วนตัวมาเป็นที่ตั้งครับ เอาประโยชน์ส่วนรวมนะครับ
พี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับสถาบันชาติศาสนาพระกษัตริย์เรา
ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับอยากให้พวกเราช่วยกัน
ถ้าเกิดพี่น้องเราไม่สามัคคีปรองดองกัน ถามว่าประเทศชาติเราจะไปได้ไหมครับ
ไม่มีทางครับฉะนั้นสภาหรือสภานี้เป็นหนทาง
เป็นทางแก้ที่พวกเรามานั่งอภิปรายกันสองวันนี้จึงอยากให้เป็นทางแก้จริง
เป็นความหวังของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศจริงครับกราบขอบคุณมากครับ